คู่นี้แต่งงแต่งงานนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าหลายคนถามถึงเลยนะคะว่าเออเมื่อไหร่จะมีลูกนะคะ
ล่าสุดนี่คุณดูชุดคุณเจี๊ยบนี่เห็นไหมใส่ให้มีลุ้นนะ
เพราะว่ามันชุดมันดูหลวมโคร่งแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็มีคนถามมาเยอะว่าเออเนี่ยนะ
เจี๊ยบท้องหรือเปล่าเจี๊ยบท้องหรือยัง
มีคนเข้าไปแห่มายินดีในโซเชียลด้วยนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดนักร้องหนุ่มค่ะก็มาขอบอกข่าวข่าวอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อย
แล้วก็จะมีข่าวดีแล้วหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ
เขาเป็นคนชอบใส่แบบชุดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเวลากินจะได้ถนัดหน่อย
เขาก็คิดว่าเดี๋ยวอยากจะเล่นละครมีคิวจะต้องถ่ายละครเดี๋ยวเปิดกล้องแล้วก็ไม่อยากไม่อยากตั้งครรภ์ตอนนั้น
นี่เขาเพิ่งขอไปรับอีกเรื่องหนึ่งมา เขาบอกว่าเรื่องนี้อยากเล่นก็เลยก็เลยอะโอเค
ให้เขาเล่นเรื่องนี้ให้จบน่าจะประมาณกลางกลางปีหน้าครับเข้าใจนะครับ
อย่างเราเป็นนักร้องเราก็อยากร้องเพลงใช่ไหมครับอย่างเขาเป็นนักแสดงเขาก็แบบ อยากแสดงฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
นอกจากหมอปัจจุบันแล้วมีพึ่งทางอื่นอีกไหมคะพี่
ไม่มีโลกอนาคตอะไรไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยครับก็จริงก็คือธรรมชาติอะครับ
สรุปว่ายังไม่ได้ท้องนะคะก็ใส่ชุดใหญ่ๆเพราะว่าจะได้กินเยอะๆนั่นเองนะ คะ ค่ะ
คุณเจี๊ยบก็ประมาณสามสิบแปดแล้วก็รีบกันหน่อยแล้ว
อันนี้เป็นเคล็ดลับปกติเวลาผู้หญิงแต่งตัวแล้วไปกินชาบูบุฟเฟ่นะคุณนะ